ยังอยู่กับผมตะครับผมสวัสดีครับ

อ่า อี พี ที่สามสิบสองพี่บอยเราเราไม่เรียกว่าไม่ได้สปอยไว้เนาะ ครับ

ใช่ใช่ ที่แล้วเราไม่ได้สปอยไว้นะ
เราแค่เราแค่บอกว่า เราแค่บอกว่า ไม่เวลูนี่ก็เตเวสใช่ไหมแต่ไม่ใช่
แล้วก็ใครคิดอะไรออกบอกด้วยจำได้ว่าสปอยไว้อย่างนั้นด้วย
ใช่ใช่ แต่ว่าผมคิดหัวข้อนี้ออกในช่วงช่วงอัดรายการตอนสดตอนนั้นแหละ
ตอนช่วงที่แบบบอกชื่อเตเวสเอ้ยชื่อเตเวสชื่อลูนี่
เราก็คุย กันต่อเล็กน้อย นะครับ ก็เลยได้มาใน อี พี ที่สามสิบสองของเรา อืมอืม
ดูจากหน้าปกอาจจะงงๆว่าเกี่ยวอะไรกับเลขสามสิบสองพี่บอย
ใช่ใช่ก็มันก็มีอะไรเข้าใจยากครับก็คือฟุตบอลโลกมันมีสามสิบสองทีม อือฮึ
ก็เลยเอาเอานั่นแหละครับเอาชื่อเอ่อเอาทีมทั้งสามสิบสองทีมของฟุตบอลโลกมา มา เป็นชื่อ episodeอืม
ครับ นั่นเอง ง่ายครับ ก็ นะก็
ช่วงนี้งานเยอะช่วงนี้งานเรายุ่งกันมาก
เยอะช่วงนี้งานเยอะ ใช่ครับ

ก็ก็อย่างที่ถ้าถ้าเจนเจนเราที่จดจำที่สุดก็

ชัดเจนครับฟองเก้าแปดครับ

จะบอกว่ามันไม่เชิงแต่มันเออมันยังจำได้หมดเลย
จะพูดคำนี้ว่า มัน ดีเทล มันเก็บครบ
สำหรับสำหรับพี่นะอาจจะเพราะว่า
มันเป็นช่วงกำลังพีคของการดูบอลอะ
คือแบบ คือคือเราดูบอลมาสักแบบ สามสี่ปีสี่ห้าปีแล้ว ใช่ใช่
ถ้าเก้าแปดเนาะ ตอนนั้นก็พี่ก็น่าจะอายุประมาณสิบสองสิบสิบสองสิบสามเงี้ย
ก็เราเริ่มดูบอลตั้งแต่แบบเจ็ดแปดขวบเงี้ยมันกำลัง เข้าใจฟุตบอล ใช่
กำลังสนุกกับมันอะไรอย่างเงี้ย เออแต่จริงจริงอะฟุตบอลโลกครั้งแรกที่พี่ดู
คือเก้าสี่นะคือเก้าสี่เนี่ยดูแต่ว่าปีนั้นเนี่ยยังไม่ได้อิน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนบ้าบอลน่ะก็ดูไปตามกระแสคนที่บ้านดูพี่ดูอะไรเงี้ย
สงสัยว่าปีเก้าสี่ตอนนั้นเขาถ่ายทอดสดแบบทุกทุกแมชไหมอันนี้ไม่รู้
เหมือนจะไม่เหมือนแบบไอ้คำว่าเหมือนจะไม่เนี่ยเหมือนกับได้ยินเราเราไว้เนาะว่าแบบหรอ
คู่นี้ถ่ายคู่นี้ไม่ถ่ายจากจากพี่อะ เออเราเราได้ยินอย่างนั้นแต่ว่าเราก็คือด้วยตอนนั้นเราก็ไม่ได้เชียร์ทีมอะไรเป็นพิเศษ
พี่เปิดคู่ไหนเราก็ดูคู่นั้นอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม ซึ่งซึ่งถ้าจำไม่ผิดเหมือนถ่ายถ่ายเฉพาะคู่ใหญ่ๆด้วยมั้ง
อันนี้ไม่แน่ใจข้อมูลเนาะใครเกิดทัน หรือจำได้ยุคนั้น หลังไมค์มาบอกที เออ
จำไม่ได้เพราะตอนนั้น ก็ยังไม่ดูจริงจังแต่ถ้าเกิดจริงจังที่ดูบอลแล้วเนี่ย ใช่ใช่
เริ่มแบบมีทีมเชียร์ที่เป็นทีมชาติและอะไรอย่างนี้
เต็มถ้าเก้าหกจำได้ว่า เหมือนเหมือนกับทุกวันนี้ที่เราได้ดูอะ คล้ายๆกันเลย
ปีนั้น ดูแล้วพี่ดูเกือบเกือบทุกนัดที่แบบไม่ไม่ซ้ำกันนะหมายถึงดูแบบ

ใช่ช่วงนั้นนอนดึกแบบโอ้โหมันมาก
แล้วมันก็เลยมาพีคที่เก้าแปดเนี่ยมันกำลังแบบ เข้าเข้าฝักอะเออ
อ่าเขาฝากใช่ใช่
รู้เรื่องแล้วดูบอล เป็นแล้วว่างั้นเถอะ อืม
ผมว่าอีกอย่างหนึ่งนะคือฟรองก์เก้าแปดเนี่ยมันมันตรงกับช่วงคนยุคเก้าศูนย์ที่มันโตแล้วอะในปัจจุบันอะ ใช่ใช่
มันก็มันก็ได้พูดถึงกระแสของของยุค เก้าสิบ แล้วแบบมันก็เลยอาจจะทำให้ฟอง เก้าสิบแปด มัน มันมันถูกพูดถึงในอีก ในแง่มุมที่ที่ ที่โหยหาหรือแบบ ถูกพูดถึงบ่อย อืม

มันก็เลยทำให้แบบมันเริ่มคึกคลื้น

ก็คือว่า บรรดาบริษัทห้างร้านในไทยต่างเนี่ย

ไทยรัฐก็มีแบบปรายศนีย บัตรใช่ไหม ใช่

เราก็ส่งไปตอนนั้นเราเราก็เด็กมากเราก็ส่งไปแบบเผื่อลุ้นรางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออ

ใช่เลยพอพูด คำนี้ มันชัดมาก ใช่มัน เหมือนคำว่าถนนทุกสายมุ่งสู่ฟรองก์เก้าแปด

ใช่ใช่ใช่ เออเออเออ
แล้วอีกอันหนึ่งพอดีพูดเรื่องนี้เสริมก็คือ
แล้วยุคนั้นสื่อมันไม่ได้หลากหลาย
มัน มันเป็น มันเป็นแบบ โอ โอมีเดีย อยู่อืมอืม
ก็คือทีวีก็จะเป็นสามห้าเจ็ดเก้าอยู่

มันก็เลยทำให้การโปรโมทมันไม่มี มันไม่มีการแย่ง แย่งซีนกันไปเลยอะ
ใครโปรโมทฟ้องแล้วทุกคนมั้งทุกช่องโปรโมทฟ้องเก้าแปดกันหมดอะไรเงี้ย
ก็เห็น เห็นแต่อันเนี้ยมันก็เลยทำให้ช่วงนั้นมันกำลัง เออ

แล้วก็ไปคู่สุดท้ายประมาณตีสองถ้าจำไม่ผิด
มันถ่ายทอดแบบนี้เว้ยบอย อันอันมันถ่ายทอดเหมือนปัจจุบันแล้ว

เหมือนเหมือนแข่งเป็นทีละสายอยู่อะ คือจะไม่ข้าม ไม่ไม่ใช่สายข้ามข้ามกลุ่ม
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วหลายครั้งคู่ดึกเนี่ยเตะตีสองก็ ก็มีนะ ผมจำได้อันนี้จำได้แบบแม่นยำเลย
จำได้แม่นยำก็คือคู่อังกฤษกับอาเจนติน่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยเตะตีสอง เตะตีสอง
แล้วที่จำได้แม่นเพราะอะไรรู้ไหมปรายศนีย บัตรไทยรัฐที่ส่งไปตอนนั้นเนี่ย อืม
ใส่ทีมชาติอังกฤษไว้ จบเลย เฟลเลย เฟล เลย จบตรงนั้นเลย อาอ๋ อ จบเลย จบ จบ ตรงนั้น เลย
มันเลยจำได้แม่นไงว่าแบบเราส่งปริศนียบัตรไปว่าเขียนทีมชาติอังกฤษ
คือจำได้ที่จำได้เพราะว่าวันก่อนหน้าที่จะแข่งระหว่างอังกฤษกับอาเจนติน่าเนี่ย
วันก่อนนั้นเราส่งปรายศนียบัตรที่เขตทีมชาติอังกฤษไป

บ้านพี่ทั้งพี่ชายน้องชายแก๊งแก๊งเนี่ย
ใส่บราซิลกันหมดเลยรวมถึงพี่ด้วย
ไปถึงนัดจริง

ไปถึงนัดชิงแต่ว่าน้องก็ไปพลาด

ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จทั้งรูปธรรมแล้วก็นามธรรม

คือเอาว่าเอาด้านนำมาทำ
แล้วกันของด้านนามธรรมก็คือเรื่องของการจัดการแข่งขันต่างเนี่ยมันลาบลื่นมันทุกอย่าง
คือทุกคนพูดเกี่ยวกับฟรองก์เก้าแปดเห็นไหมมันเป็นนามทุกคนฟ้องเก้าแปดฟ้องเก้าแปดเนี่ยทุก คนจำได้หมดอืม
จำได้แม้กระทั่งชื่อลูกฟุตบอลอะพี่อะ

ที่จำได้น่าจะเป็นโลโก้โลโก้ลูกไก่

ว่ากุ๊กไก่ เออแล้วก็ช่วงอันนี้ขอแทรก
สิ่งที่ผมตามเก็บในช่วงฟุตบอลโลกปีเก้าแปดคือเข็มกลัด
เข็มกัดกลมมันจะมีเข็มกลัด โอเค

แต่ คือเขา จะมีเข็มกลัดกลมอันนี้ประมาณนึกออกนึกออก

เล็กกว่าฝ่ามือนิดนึงก็คือ

แล้วก็จะมีการบอกว่าทีมชาตินั้นเคยไปฟุตบอลโลกกี่ครั้งผลงาน
ที่ดีที่สุดของฟุตบอลโลกของทีมชาตินั้นคืออะไรอย่างอย่างสก๊อตแลนด์เนี่ย ทีมชาติสก๊อตแลนด์เป็นทีมชาติที่ ไปฟุตบอลโลกประมาณแปดครั้ง
โดยถ้าจำไม่ผิดแต่ไม่เคยผ่านรอบแรกได้เลย

อย่างทีมชาติอังกฤษผลงานที่ดีที่สุดก็คือแชมป์โลกปีหนึ่งเก้าหก
ลองลงมาก็แบบเป็นทีมอันดับสี่อะไรอย่างนี้
ส่วนบาซิลตอนนั้นก็เป็นแชมป์โลกสี่สมัย
เยอรมัน สามสมัยอิตาลีสามสมัยอะไรประมาณนี้อ่า บราซิล
ปีนั้นปีนั้นเยอรมันก็แบบกำลัง เพิ่งเพิ่งคว้าแชมป์ยูโรมาเนาะ
กำลังพีคอยู่เหมือนกัน
กำลัง ภาษา เราเราก็เออห้าวอะกำลัง ห้าว เลย เออ เออนั่นแหละ ห้าวอะห้าวอะห้าวอยู่อะเออ นะฮะนั่นแหละ
ส่วนผลงานรูปธรรมของทีมชาติฝรั่งเศสก็คือการคว้าแชมป์โลก
นัดชิงชนะเลิศชนะทีมชาติบราซิล
แล้วก็เป็นแชมป์โลกสมัยแรกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ สเปนอิตาลี
เริ่มที่จะมองหานักเตะทีมชาติฝรั่งเศส

เป็นจุดที่แบบนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสเนื้อหอม

ตั้งแต่ตั้งแต่ปีเก้าแปดจนเป็นต้นมาจนถึงแบบช่วงปียูโรสองพันก็ไปเอามา
ฟุตบอลโลกสองพันสองก็เอามาเยอะ
ถ้าจำไม่ผิดปีนั้นปีนั้นกัปตันทีมคือดิดิเย่เดชองเนอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องเขา เป็นคนชูถ้วยฟุตบอลโลก ใช่ไหม อ่า
แล้วก็เป็นเดชองก็คือเป็นอีกคนนึงที่คว้าแชมป์โลกได้ทั้งในฐานะกัปตันทีมแล้วก็ เฮชโค้ดด้วย
ฝรั่งเศสก็เป็นทีมที่สุดยอดที่สุดทีมหนึ่งของของโลกเลยในในช่วงปี สองพันสิบ

ถือว่าเป็นยุคทองของทีมชาติฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะครับ
แต่จริงคืออย่างเดชชองเขาก็เขาเรียกว่าไงเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ผ่านความสำเร็จมาเยอะนะ
ถ้าถ้าดูจากประวัติเขาอย่างเงี้ยอืม
แต่ว่าจุดสูงสุดก็คงเป็นฟุตบอลโลกสองพันสิบแปดนั่นแหละครับ
มันก็ดีนะแต่ว่ามันยังดีไม่สุด
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งผู้จัดการทีมที่ที่ถือว่ามีฝีมือที่ดีที่สุดอีกคนหนึ่งของวงการฟุตบอล นะครับ เอ่อเมื่อกี้พี่ตาพูดถึงกัปตันทีมที่เป็น
เดชองใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่า
ครั้งนั้นคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือซีดีนซีดาน
ในเรื่องตำแหน่งกองกลางเนี่ยแน่นมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแนวรับของทีมชาติฝรั่งเศสยุคปีเก้าแปดก็ โอ้โหแข็งโป๊กมากเลย อืม
คือแบ็คซ้ายมีนิซาลาซูแบ็คขวามีตูรามเซ็นเตอร์ฮาร์ฟมีบักเซลเดอร์ไซยี่
มีโรลองบองนะ ประตู เป็น ฟาเบียบัตเตสอ่า ใช่ ใช่
แล้วก็จุดที่ทำให้ทุกคนพูดถึงมากที่สุดก็คือการจุ๊บเหม่งของโรลองบองกับบักเตสอะ อ่าจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง ผม
คนที่เล่นเป็นประตูกับเล่นเล่นกองหลังอะจะต้องแบบมีการโรเพย์เป็นบักเตสกับโรลองบรอง

มันเป็นภาพที่แปลกอะเพราะว่าตอนนั้นตอนถ่ายทอดสดเวลาทีมชาติฝรั่งเศสเตะ
เขาก็จะจับภาพที่บักเตสกับกับโรลองบลอง
อืมนั่นแหละเขาเป็นหนึ่งอีกหนึ่งไอคอนในการ
ในการจำถึงฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ
อย่างต่อมาก็คือโมเมนต์ของทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติอาเจนติน่า
ที่แม้ว่าจะเป็นการใบแดงแต่ก็เป็นใบแดงที่ทุกคนจำได้
ยาวหนึ่งชั่วโมงอัดแน่นมาก
ทำให้ลูกนั้นกลายเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในโลกฟุตบอล

อย่างที่สามครับที่ทำให้ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด น่าสนใจก็คือ
โคเชียยุคนั้นก็ ถือว่ามีนักเตะคุณภาพ อยู่ในทีมชาติค่อนข้างเยอะนะครับ
ถ้าให้พูดชื่อเนี่ยโอ้ผมว่าแฟนบอลยุคปัจจุบันที่แบบอายุเราเท่าพวกเราเนี่ย

ใช่แล้วก็โรเบิร์ตยานี่ครับ

วินนิ่งสามครับวินนิ่งสามโรเบิร์ตยานี่เก่งมาก
วิลลิ่งสี่ก็ยังเก่งเขามีจุดเด่นคือสปีด
สปีดเขาไวมาก
แล้วก็มีกองหลังที่เคยอยู่กับมิรานคือดาริโอซิมิช
นะครับ มีโรเบิร์ตโปรฟิเนสกี้นะครับ
แล้วก็อีกคนนึงที่แฟนบอลน่าจะคุ้นชื่อ
เพราะว่าเขาเคยมาเป็นผู้จัดการทีมของเวสแฮมยูเนเต็ด
ก็คือสลาเวนบิลิช
ก็อยู่ในทีมชาติชุดนี้เช่นกันนะครับ
แล้วก็ทีมชาติโคเชียก็แข็งแกร่งมากจน
ใช่ใช่ จนเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของฟุตบอลโลกของเขา
แต่พวกเขาก็สามารถคว้าอันดับสามได้สำเร็จ
พลิกล็อกนะเอาจริงถือว่าพลิกล็อก ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าจริง จริงโอเคแหละโครเอเชียมันมันก็มี นักเตะชื่อดังนะ
แต่ว่าไม่เคยได้เข้าไปถึงขนาดนั้นสักที

แล้วแบบ มันมันทำได้ถึงขนาดนี้แบบมันมันเกินคาดละ อืม

แต่ถ้าดูจากชื่อนักเตะมันมันก็เฮ้ยมันก็
เป็นไปได้อะเพราะนักเตะมันบิ๊กเนมกันแต่ละคนมันบิ๊กเนม
เอาแค่แบบดาวอลซูเคอร์กับโบบานอะ สองคนนี้ก็ขู่กองหลังคู่แข่งได้แบบโอ้โห
ที่หดตดหายครับถ้าพูดกันตรงตอนนั้น นะครับ
อันดับสามเออลืมไปแล้วเนี่ยจริงๆพี่ลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าเออว่ะปีนั้นปีนั้นเขาจบอันดับ
มันมีอะไรที่แบบมันน่าจดจำเยอะแล้วก็ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็คือ เออ

เพราะว่ามันเป็นช่วงที่วางจำหน่ายไล่เรียกฟุตบอลโลกปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ
กาเบียบาติซูต้าก็ยิงเข้าประตูได้ที่ยิงจากครึ่งสนามนะ
ตัวสปีดสูงในทีมชาติไนเจเรียก็มีเยอะมาก
แล้วก็อย่างทีมเอ็นวันโกคานูที่เราที่เรารู้จักกันดี
ที่เคยเล่นให้กับอาเซนอน เนี่ยจริงในชีวิต จริงเขา อืมอืม
เขาไม่ได้เป็นคนที่เล่นลูกกลางอากาศดีนะแต่ในเกมอะ โยนโยนแล้วเข้าหัวคือเข้าแน่นอน
ดูดดูดเหมือนบอลมันดูด อ่าประหลาดมาก นะครับ
ส่วนทีมชาติบราซิลก็คือการมีโร นัลโดกับโรเบโตคาร์ล อส โอ้โฮอา อา
เอาคาร์ลอสคู่ โรนัลโดนี่แหละ โอ้ โห เอาคาร์ลอสไป ยืนคู่ ซึ่ง
มันบาง บาง บางทีถ้าเล่นกับเพื่อนอะต้องมีการแบนนะห้ามเล่นบราซิล อะ ใช่ ใช่ อืม
แต่ห้ามเอาเอาคู่คู่นี้มาของพี่นะ เอออะไรอย่างเงี้ยมันมีสูตร

มันมีมันมีเหมือนเป็นเป็นสูตรของการเล่นอะคือ

ห้ามใช้สูตรวันทู โกงโกงวันทู
โกงมากอะไรอย่างเงี้ยมันโกงมาก
ซงผมแมลงหัวเขียวอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าเตอริโบเฟสเคอร์

ฝีเท้าอะไม่ไม่ได้ถูกพูดถึง

นั่นแหละ ฟุตบอลโลกปีเก้าแปดมันมีอะไรแบบนี้เยอะมาก

มันมีทีมรวมดารายุโรปกับทีมรวมดาราอเมริกาใต้ป่ะผมคุ้น

ที่เป็นเสื้อทีมสีอะไรวะสีน้ำเงินกับสีอะไรสักสีอะ

เออสูตรสูตรเดียวกันหมดเลยวะ ใช่
ใช่แล้วก็จะได้ทีมทีมรวมดารามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเออสนุก

ถึงจะปลดล็อกทีมนี้ออกมาได้

เจ๋งดีว่ะอันนี้ไม่รู้เพราะว่าเรา พี่เล่นพี่ยังไม่มีในเกม ยังไม่มีเกมที่บ้าน

ยังเป็นยุคที่ยังต้องไปเล่นไปจ่ายตังค์เล่นที่ร้านอยู่

ชั่วโมงละสิบห้าบาทมั้งตอนนั้นอะ

ผมเล่นตอนนั้นชั่วโมงสามสิบมั้ง ประมาณ
เหรอเออของพี่ของพี่ต่างจังหวัดไงอาจจะอาจจะถูกกว่า

แล้วมีมีเล่นในห้างชั่วโมงหกสิบก็มีนะ

เล่น ที สามสี่ ชั่วโมงอะ ชั่วโมง หกสิบ
แล้วสมัยนั้นน่ะก๋วยเตี๋ยวชามยี่สิบบาทอะ

ยุคนั้นเนี่ยวันแล้วของพี่คือวันสอบ
จะเป็นวันที่ร้านเกมคึกคักมาก อือฮึ

มันสอบครึ่งวันไงมันจะไม่ได้สอบเต็มวัน
อ่า ใช่ โหที่ เหลือเด็กอยู่ร้านเกมหมดอะ

แล้วไปกันแบบไปกันที่ครึ่งห้องอะ
แล้วก็ผัดเวรผัดเวรผัดเวรกันนะใครแพ้ออกอะไรอย่างเงี้ย เออใช่

สูตรมาตรฐานของทุกโรงเรียน
แล้ว ก็ วินนิ่งสามผมขอพูดนักเตะคนหนึ่งครับ เออพูด แล้วตลก

เขาดังกับฟุตบอลโลกปีเก้าแปดด้วยแบบท่วงท่าลีลาการเลี้ยงบอลอะไรอย่างเงี้ย อ่า
แล้วก็เล่นดีด้วยนะเล่นดีมาก
ใช่เขาก็ ตกชั้นแล้วก็ ตกชั้นตั้งแต่ประมาณประมาณปีเก้าเก้าสองพันอะแล้วก็หายไปจากจากจากพรีเมียร์ลีกเลยอะเงียบไปนาน
ปัจจุบันก็ยังไม่ขึ้นมาหายไปยี่สิบกว่าปีแล้ว

เงียบไปนานเลย ไม่ค่อยได้ยินชื่อเลยเนอะเออไม่ค่อยได้ยินชื่อเลย
แล้วก็สุดท้ายครับสิ่งที่น่าจดจำของฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ
มันคือสิ่งนี้ครับคือเพลงครับ
น่าจะเป็น เรียกได้ว่าน่าจะเป็นปีแรกเปล่าวะที่มีเพลงประจำ
เหมือนว่าแต่งขึ้นมาเพื่อ

ปีก่อนก่อนนั้นมันเหมือนมีเอาเพลงที่มีอยู่แล้วมาใช้เฉย

แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเพลงที่เอาที่ที่แต่งมาเพื่อฟุตบอลโลกอืม
มันเหมือนกับเอามาใช้เฉยๆแต่อันเนี้ย ริกกี้มาตินแต่งเพื่อยูโรเอ้ยเพื่อฟุตบอลโลกเก้าแปดเลยฟองเก้าแปดเลย

ใช่โอ้โหเพลงดังมาก
เพลงมันมันเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาลาตินอะ
เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมมันก็เข้าถึงคนทั่วไปได้เยอะ
ภาษาลาตินเนี่ยภาษาภาษาภาษาสเปนเนี่ย มันมันก็มีท่อนให้เหมือนเหมือนเหมือนแดนซ์กันอะ

มันก็ทำให้เพลงนี้แบบมันมันสนุกสนานด้วยแล้วก็แบบ
เนื้อเพลงมันก็สื่อแล้วก็แบบชื่อเพลงมันก็สื่อมันคือการชิงชัยของโลกฟุตบอลน่ะ
แล้วมันเป็นน่าจะทำให้กลายเป็นนอมเลยนะพี่ว่า
คือมันมันคือนอมของแบบหลังจากนั้นอะทุก ทุกฟุตบอลโลกอะทุกมหากรรมของมันก็จะมี
ก็อย่างอย่างมีเพลงไอ้วักก้าวักก้าเนาะมันก็จะมีเพลงมาเรื่อยๆในในทุกๆปีที่เหมือนแต่งขึ้นมาเพื่อ เอ่อฟุตบอลโลกเลย
จริง แล้วแล้วอ่าโอเคพี่พี่พี่เล่นดนตรีเนาะเรียนดนตรีมา ก็ไปดูแบบว่าช่วงนั้นคือพอเพลงมันดังมาก แล้วก็ดู line up นักดนตรีที่เล่นให้

ไม่ธรรมดา เออเขา
ยิ่งใหญ่อยู่ประมาณนึงแล้วหลังจากนั้นเขาก็ดังคือหลังจากนั้น

แม่งโคตรมัน
คือทุกคุณผู้ฟังถ้าไม่เคยฟังเพลงเนี่ย

เพลงแม่งสุดสุดจริง

พี่จำพี่จำได้ว่าโรงเรียนโรงเรียนพี่อะตอนตอนนั้นพี่เล่นวงโยฮะ
ถึงขั้นว่าแบบไปซื้อโน้ตหรือว่าไม่รู้อาจารย์แกะเองหรือเปล่า

เออแบบ เพลงมันฮึกเหิมอะ

มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบคนจำกับฟุตบอลโลกปี

ผมประเมินโดยโดยรอบตัวตัวเองแล้วกันนะครับ
ทำไมทำไมฝรั่งเศส มันดันเป็นเพลงลาตินวะงง

จริงภาษาฝรั่งเศสก็เป็นภาษาลาตินนะ
อันนี้อันนี้ช่วยอันนี้ช่วยโยงให้
ทำไมวะแล้วทำไมไม่เอาเพลงแบบ ฝรั่งเศสสไตล์มาเลยวะ

แต่พูดถึงความมันก็ก็ยังไงก็แพ้ลาตินอยู่ดี

แต่ว่าอันนี้มุมมองผมนะโดยส่วนตัวนะถ้าถ้าพูดถึงเพลงที่ผมชอบที่สุดในฟุตบอลโลกอะ

โอเคโอเคจำได้แล้วจำได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
คือไม่มีเหตุผลที่ชอบนะแต่คือรู้สึกว่ามันฟังแล้วมันก็สนุกอะ
ก็เลยก็เลยผมชอบฟุตบอลเพลงฟุตบอลโลก เอ่อสองพันหกมากกว่าหนึ่งเก้าเก้า
เชียร์ ให้ฟังครับชอบชอบมากเพลงนี้ อา
จริง จบได้แล้ว มาคุยกันเรื่องฟุตบอลโลกปีเก้าแปด
สนุกสนุกจริงๆเป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้าง สนุก สนุกครับ

มากกว่ามหากรรมฟุตบอลนะมันคือแบบ อย่างที่พอพูดเรื่องเกม
เรื่องอะไรมันอยู่รอบตัวไปหมดเลยอะ ของสะสม

เออ รองเท้ารองเท้านันยางอะขาด เออ
กางเกงดำน้องเท้าดำถุงเท้าขาวถูกปะ

คือถ้าอย่างอย่างน้องชายพี่จะลงใส่กางเกงน้ำตาลถุงเท้าน้ำตาลอย่างเงี้ยรอด
แต่พวกพวกถุงเท้าขาวเนี่ยโดนแม่ตี
ของผมตอนนั้นเรียนโรงเรียนเอกชน

ใส่สีน้ำตาลกากี

มันมีสนามบอลที่เป็นสนามย่าที่ใหญ่มาก

คือสนามย่ามันใหญ่กว่าสนามฟุตบอลอีกอะ

มันเลยมีพื้นที่ในการเตะบอลได้แบบเยอะมากอะ

ด้วยความสนามฟุตบอลมันใหญ่มากใช่ไหมพี่
โกฝั่งหนึ่งกับโกฝั่งหนึ่งอะ

คือถ้าฟุตบอลจริงใช้สนามเนี่ย

มันใหญ่มาก นึกออกมันมีมันมีมันมีบางโรงเรียนที่สนามฟุตบอลใหญ่เกินจริง
ไม่รู้จะสร้างไว้ทำไม เออเคยเห็นเคยเห็น อะไรวะ ใหญ่เกินจริงมาก นั่นแหละ
แหละครับ อืมอืม อะเราจะคุยเรื่องบอลโลกต่อยังไงดี

ก็จริงเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ฟุตบอลโลกปีเก้าแปดมันถูกพูดถึง

เรื่องของการแต่งกายของนักฟุตบอลทรงผม
หรือบรรยากาศในสนามการแข่งขันต่างมันก็ร้าวใจใช่ไหมครับ
แต่มันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ฟุตบอลปีนี้มันถูกพูดถึงก็คือมันมีความลึกลับ
อ่ามันต้องงี้ ใช่

ทุกคนที่ได้ได้เกิดทันน่ะน่าจะได้ยินกันมาบ้างแหละ
ใช่ โดยที่ฟุตบอลโลกที่ครั้งนี้ที่ถูกพูดถึงในเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดมันเกิดขึ้นก่อนเกมนัดชิงนัดชิงชนะเลิศ
ระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสกับทีมชาติบราซิลนั่นเอง

ก็คือเรื่องที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าเกี่ยวกับโรนันโดในช่วงท้ายก็คือจะมาเล่าตอนนี้นะครับ

ก็คือว่าในเกมฟุตบอลโลกนัดชิงนะครับมันมีปัญหากับปริศนานะครับก็คือ ตอนที่ประกาศตัวผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงก็คือเขาจะประกาศก่อนเกมหนึ่งชั่วโมงนะครับ

ไม่มีชื่อเลยหายไปจาก ตัวจริง

ทำให้ทุกคนสงสัยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทางทางบาซิลก็บอกแค่ว่าบาดเจ็บ

แต่สุดท้ายเนี่ยพอลงสนามจริงอะครับ
ตอนที่กรรมการจะเป่านกหวีดเริ่มเกมเนี่ยปรากฏว่าทีมชาติบราซิลส่งโรนัลโดลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงอย่างน่าประหลาด ใจ อืม

เจ็บอะไรไม่มีใครรู้ ก่อนที่ เก้าสิบ นาทีจบลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างยับเยินและย่อยยับของทีม ชาติบราซิลที่มีต่อทีมชาติฝรั่งเศส สามต่อศูนย์ อา
ถ้าจำไม่ผิดเปอร์ตีเป็นคนยิงลูกสุดท้าย
เล่นผิดฟอร์ม มาตรฐานที่เคยอยู่อันดับแบบสูงส่งมากก็แตะไม่ถึง ผลงาน แย่ อืม
นั่นแหละครับด้วยผลงานอันย่ำแย่ของโรนโดใน
เกมนั้นนะครับทำให้ เกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมายเกี่ยวกับ
โรนันโดในวันนั้นนะครับ
จริงแล้วเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่ถูกเอามาพูดถึงในช่วงเวลา
หลังจากนั้นหลังจากเหตุการณ์นะครับแล้วก็
ตัวของโรนโดเองก็มาพูดถึงเหตุการณ์นี้

สิ่งที่โรนโดพูดออกมาแบบเป็น
ในปีสองพันสิบสี่นะครับ
โดยคนที่สัมภาษณ์โรนโดในวันนั้นก็คือแกรี่ลีนิเกอร์

อันนี้ครับต้องบอกว่ามัน
มันเป็นเรื่องที่แม้แต่ตัวโรนันโดเองก็ยังไม่รู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา
นะครับเดี๋ยวก็ต้องบอกว่ามัน
ทีมชาติบราซิลชุดฟุตบอลโลกเก้าแปดให้ส่งโรนโดลงสนาม
หลังจากที่รายชื่อไม่มีชื่อของโรนโดนะครับอืมสาเหตุที่มีการกดดัน
ทฤษฎีสมคบคิดเขาบอกว่าเพราะทีมชาติบราซิลชุดนั้นนะครับ

ตอนนั้นครับทีมชาติบราซิลกำลังทำสัญญา
แล้วก็ยังมีทฤษฎีสมคบคิดอันน่าเหลือเชื่ออีกจำนวนมากเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักเตะบาซินต้องยอมล้มบอล
เพื่อแลกกับการได้สิทธิ์การเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก

มีบอกว่า จริงแล้วก่อนเกมที่จะที่จะลงนัดชิงกับฝรั่งเศสเนี่ย
ไปกันใหญ่มากเลย ไป กันใหญ่ มาก เออนั่น บอลโลกเฮ้ย
ซึ่งเอาจริงมันมีมันมีอีกอันพี่บอยก็คือ
บาซิลล้มบอลเพราะว่า เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยเออ
การส่งออกกาแฟของบาซิล อะไรอย่างนี้
มีฝรั่งเศสอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยไปกันใหญ่แบบโอ้โหใหญ่โตอะ

มันมีแบบเจ็ดทฤษฎีแปดทฤษฎีเยอะมากครับ

ซึ่งแบบ ไม่ ไปไปกันใหญ่มากเลยเออตลก เลยเว้ย
เขาก็ต้องคุยเรื่องของฟุตบอลโลกปีเก้าแปดอยู่แล้วว่าเกมนัดชิงมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าตัวเขาต้องการที่จะพักผ่อนหลังจากที่กินอาหารกลางวันนะครับ
แต่ว่าสิ่งสุดท้ายที่เขาจำได้ก็คือเขาพยายามจะเข้านอนนะครับ
แล้วก็หมดสติอยู่ราวสามถึงสี่
นาที โดยคนที่เข้ามาแจ้งเหตุให้กับเพื่อนร่วมทีมโค้ชทราบก็
คือโรบาโตคาลอสซึ่ง ตอนนั้นเป็นรูเมดกับโรนโดนะครับ
ได้ดิ กฎเขาห้ามมาอยู่ด้วยกัน
โอเค โอเค ได้เนอะ ได้ได้ได้อันนั้นมันฟุตบอลอันนั้นมันเกม
อันนั้นมันเกมวินนิ่งสาม นะฮะ ก็โรเบโตคาร์ลอสครับก็ไปแจ้ง เออ
ให้กับทีมโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทราบว่าเฮ้ยตอนเนี้ย
โรนโดเกิดอาการที่แบบชักระหมดสติไปแล้วอะก็รีบ
มาจัดการมาช่วยกันไม่ให้โรนโดกัดลิ้นหรืออะไร
ก็ตามแต่นะครับ ก็ โรนโดก็ไม่รู้เรื่องครับพอเขา
ตื่นขึ้นมาจากการช่วยเหลือเนี่ยเขาก็งงครับว่าตัวเขา
ลายล้อมไปด้วยเพื่อนร่วมทีม อืม ก็ ไม่รู้อะไรเลยว่า อืม
เกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งซึ่งจริงมันก็ ใช่ซึ่งจริงแล้วครับมันก็มันก็ อยู่ ไป
น่าจะเป็นอาการแพนิค อืมอาการแพนิค ที่ ที่มันก็ บางที อืม
มันก็เกิดโดยไม่ไม่มีสาเหตุอะไรนะอาจจะความเครียดความ
กดดันอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็อาจทำให้แบบเกิดอาการ
นิคได้แล้วก็ วันรุ่งขึ้นมันเป็นเกมฟุตบอลโลกแล้ว
ป่ะหรือว่า ไม่ใช่ครับเก้าสี่เขาได้ไปแต่ว่าเขาเป็น
สำรอง สำรองไม่ได้ลงสนามด้วยนะ อ๋อ เออใช่ใช่ อ๋อ คือคือปี เก้าสี่อะ
โรนโดมาแบบในฐานะ wonderkid นะครับ

คือคือปีเก้าสี่โรนโดมีชื่อเสียงแล้วว่าแบบในฐานะนักเตะดาวรุ่งที่แบบน่าจับตามองของโลก
แต่ว่าอายุยังน้อยมากนะครับ
เพราะจริงปีเก้าแปดเขาเพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดเองนะ

เพราะว่าถ้าลบไปอีกสี่ปีเพราะว่าตอนฟุตบอลโลกปีเก้าสี่ที่เขาติดทีมชาติเขาคือเด็ก

อืม อืม อืม เขาคือเด็กสิบเจ็ดนะครับ
แล้วคิดดูครับเด็กอายุยี่สิบเอ็ดปี
แบกความหวังของทั้งมวลทั้งชาติเอาไว้
มันจะเกิด ภาษาแพ นิคมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เป็นเดอะแบก
ใช่แล้วคนรอดูทั้งโลก
ใช้คำนี้ได้เลย ใช่
ตอนนั้นเขาก็ไม่ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
จากนั้นตัวเขาก็ถูกคุณหมอเรียกตัวไปครับเพื่อทำการตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุความผิดปกตินะครับ
โรนโดก็บอกว่าเขาใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลประมาณสามชั่วโมงนะครับ อืม

ก็คือทีมแพทย์ก็พยายามหาข้อสรุปให้ได้ว่าตกลงอะโรนัลโดเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร นะครับ อืม
เรียกว่ามีการตรวจสอบแบบเข้มข้นนะครับ
ดูทุกอย่างหมดเลยตรวจสอบสแกนโน่นนี่นั่นนะครับ
ตัวโรนโดก็รู้ดีครับว่าตัวเขาเกิดอาการชักแบบนี้
เกมนัดชิงไม่ได้ลงแน่
แล้วเกมนัดชิงมันจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแล้วด้วยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่โรนโดทำแล้วก็บอกกับทีมแพทย์ก็คือ
เขาต้องการที่จะลงสนามในเกมนัดชิงนัดนี้ให้ได้ นะครับ
ตัดภาพครับกลับมาที่แคมป์ทีมชาติบราซิลครับปั่นป่วนครับ
ปั่นปวนแน่นอนครับอยู่โรนโดเกิดอาการชักแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าต้องแข่งแล้วอะ
ในเมื่อโรนโดไม่พร้อมลงสนามจริงๆเขาก็ต้อง ตัดตัดชื่อของโรนโดออกนะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือความกลัวละหน
ครับ โกลาหลครับมันมันก็ไม่แปลกครับเพราะเหมือนที่เล่าไปก็คือนักเตะอันดับหนึ่งของโลกในเวลานั้น
จู่ไม่ได้ลงเกมนัดชิงแล้ว โรนันโดก็ยิงประตูในในฟุตบอลโลกหนนั้นก็ประมาณ สี่ห้า ลูกแล้วอะ
แล้วก็ เกมก่อนหน้าก็ไม่เห็นมีอาการวี่แววถ้าจะเจ็บ อืม
มันไม่ได้ลงอะเพราะอะไรมันก็เลยไม่แปลกเหมือนกันว่าทฤษฎีสมคบคิดมันก็จะโผล่ขึ้นมา

ใช่เพราะเราต้องไม่ลืมนะครับว่ามนุษย์เราชอบอะไรที่ซุบซิบอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ อืม

ดีด้าเขาก็เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นครับเขาบอกว่า ตอนที่นักเตะทีมชาติบราซิลครับเดินทางไปถึงสนามสตาร์ทเดอฟรองซ์ซึ่งเป็นสนามนัดชิงชนะเลิศนะครับ ครับ
โรนัลโดยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะครับ บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยทุกคนในทีมชาติบราซิลอะ เกิดความกังวล
แล้วก็เหมือนรู้แน่ครับว่าโรนโดไม่น่าจะลงสนามเกมนี้ได้
แล้วปัญหาก็คือมันก็มีความไม่ชัดเจนว่าทำไมโรนโดถึงลงไม่ได้อีกต่างหาก
อืม บรรยากาศมันก็ขมุกขมัวครับถ้าพูดกันตรงนะครับ
อืม อืม ภาพตัดกลับมาครับที่โรนัลโดครับตอนนั้นเขา ก็บอกกับแพทย์ครับว่ายืนกรานเลยครับ อืม
จะลงสนามครับ อืม แล้วก็สุดท้ายครับทีมแพทย์ที่ทำการตรวจโรนัลโดก็ ยอมให้โรนัลโดกลับลงสนามนะครับ
มีการลงนามใบอนุญาตต่างให้กับโรนโดเพื่อให้โรนโดไปยื่นกับทางฟีฟ่า
รวมถึงทางโค้ชก็คือมาริโอซากาโร่นั่นแหละครับ ก็คือ รายละเอียดในผลตรวจเนี่ย อืม
ก็ระบุว่าโรนโดไม่มีความผิดปกติใดนะครับ อืม
ไม่พบความผิดปกติใดใดก็จึงทำให้โรนโดครับรีบไปหาเอ่อ
แล้วก็ยื่นผลตรวจของแพทย์แล้วก็บอกว่าสบายดีไม่มีอาการ
และนี่คือผลตรวจผลตรวจของผมและผมต้องการลงสนาม
อืม โรนัลโดใช้คำนี้เลย อืม
แต่ว่าโรนโดเขาก็เหมือนจะสำนึกผิดอยู่นิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ

จริงแล้วในวันนั้นนะครับวันที่เขายื่นเอกสารจากแพทย์ให้กับทีมโค้ชบาฟิลเนี่ย
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ให้ทางเลือกกับโค้ชมากนัก
ก็คือเหมือนบีบโค้ดให้เลือกโรนโดลงสนามอะครับ

สุดท้ายแล้วก็ซากาโลก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือก็ต้องส่งโรนโดลงสนาม นะครับ

แล้วก็ โรนโดก็ ก็รู้สึกว่า
เรื่องของอาการชักมันไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะได้เห็นในชีวิตประจำวัน

ไม่ว่ายังไงเหตุการณ์ที่โรนโดเกิดอาการชักในแคมป์เนี่ยมันต้องส่งผลต่อทีมไม่น้อย

เหมือนเป็นการยอมรับผิดอยู่อยู่แบบไกลๆเหมือนกันว่าแบบเป็นการบีบให้โค้ชต้องเลือกอ่า
แล้วจริงแล้วเนี่ย โรนโดเขาตอนโรนโดตอนในตอนตอนที่เขา

เหตุที่เขาอยากลงสนามมากจริงมันก็ไม่มีอะไรมากครับ
มันก็คือสิ่งที่เราเข้าใจแน่ก็คือว่าเกมนัดชิงฟุตบอลโลกมันเกมที่สำคัญสำหรับคนทุกคนอยู่แล้ว
อืม แล้วด้วยความที่โรนโดเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย
ไม่ว่ายังไงเกมนัดชิงมันก็ยิ่งสำคัญไปอีกนะครับแล้วก็ตัวเขาก็มีภารกิจ
สำคัญก็คือต้องพาทีมชาติบราซิลให้ได้แชมป์นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ด้วย
แล้วก็ตอนนี้ทีมมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงก็คือโรนโดก็ไม่อยากที่จะพลาดลงสนาม
นะครับ ก่อนที่เราจะได้เห็นว่าเกมเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเกมในชีวิตของโรนัลโดที่
ไม่ดีเอาเสียเลย นะครับ อืม แม้ว่า ใช่ใช่ใช่ อืม ป่วยๆไปซักก็จบแมตช์นั้นอะเอาจริง จริงๆนะแบบโอ้โห
แต่ว่ามันก็คงเจ็บใจมั้งครับว่าแบบโรนโดต้องมาป่วยอยู่ข้างสนามโดยที่แบบไม่สามารถลงช่วยทีมได้เลยอะ
มันก็อาจจะแบบ มันก็คงมีความติดค้างอยู่ในใจอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เอาจริงควรจะคือคือถ้ามุมมองพี่เนาะมันควรจะกลับมาแล้วเป็นสำรองเว้ย
อะไรประมาณนั้นใช่ มันควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า อืม ใช่แต่ก็เหมือนที่ โรนโดเขาเขายอมรับไกลๆครับ
ก็คือว่าแบบเขาบีบ เขาเหมือนบีบโค้ดนะครับให้แบบส่งตัวเองลงสนามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงการที่เขาบีบอย่างนี้มันส่งผลต่อแผนที่โค้ดวางเอาไว้อะครับ ใช่ใช่ใช่ใช่
คือ คือ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ส่ง ผลต่อเอ็ดมุนโดโดยตรงด้วย กูจะลงอยู่ แล้ว
แล้วคือคือเรียกว่ายังไงดีตอนที่ไม่มีโรนโดอะทางโค้ชเขาก็ต้องมองแล้วครับว่าเขาจะเล่นยังไงกับสิบเอ็ดตัวจริงที่ไม่มีโรนโดใช่ไหม
แต่พอสุดท้ายมันต้องใส่โรนโดกลับมาเฮ้ยแผนที่คุยเอาไว้ตอนต้นอะมันก็ต้องเปลี่ยน อืมแล้วช่วงเวลาแค่ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียวอะ อืมมันเสียขบวนนะเอาจริงมันเสียขบวน มากเลย ใช่ ใช่ นะครับ อืม อืมมัน มันเป๋มันเป๋
ก็ก็ยิ่งส่งผลต่อทีมด้วยครับอืมทีมก็เล่นยากแล้วพอโรนัลโดไม่สมบูรณ์ทีมก็เหมือนเล่นสิบคนนะครับถ้าถ้าว่ากัน จริงๆอะอืม
เหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็ยังตามหลอกหลอนเขาจนถึงฟุตบอลโลกปี สองพัน
ที่ประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่น อืมเพราะว่าในเกมนัดชิงฟุตบอลโลกปีนั้นนะครับ อืม
เยอรมันจะต้องรับมือกับบราซิลแล้วก็รับมือกับโรนโด
โรนโดก็บอกว่าหลังมื้อเที่ยงของวันนะครับ
ก่อนหน้าก่อนหน้าเกมหนึ่งวันเนี่ย
เขากังวลมากไม่อยากนอน

คือคือต้องบอกว่าตอนปีเก้าแปดเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนลงสนามไม่กี่ชั่วโมง
ปีสองพันสองเนี่ย เขากลัวก่อน เอ่อเรียกว่าไงดีปีสองพันสองเนี่ย เอ่อตอนเหตุการณ์ที่บอกโรนลโดบอกว่าเขาไม่อยากนอนเนี่ย
มันเกิดเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะเกิดเกมนัดชิงหนึ่งวัน
เขาก็ไม่ค่อยอยากนอนเท่าไหร่เพราะว่ากลัวว่ามันจะซ้ำรอย
แล้วก็มีแวะไปออกรอบสักแป๊บนึงด้วย

ผ่อนคลายครับผ่อนคลาย อา
แข่งกันวิ่งเร็ว แข่งกันวิ่งเร็ว

แถมมียิงมุกด้วยครับบอกว่าเกมวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรหรอก
อืม เออไม่ซ้ำรอยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นเขาก็ยิงมุกขำไปนะครับ

ทุกอย่างปกติมีความสุขแล้วก็พร้อมที่จะลงสนามนะครับ
แล้วก็ฟุตบอลโลกก็จบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติบราซิลที่มีต่อทีมชาติเยอรมัน
ไฮไลท์ของเกมในวันนั้นก็อยู่ที่ทรงผมโรนโดด้วย

ที่เอ่อที่มันอยู่ที่มัน

ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเบอร์เก้านะครับ ก็ เรียกว่าเสื้อโซเอาครับตั้งแต่ไม่กี่ชั่วโมง
ไม่แปลก เอ๊ะย้ายไปจาก อืม ใช่

ครบ ครบ เรียกได้ว่าอยู่ทีมไหนอยู่ไปอยู่ตรงข้ามครบ
บาซ่าก็อยู่มาดริดก็อยู่อินเตอร์ก็อยู่

ก็โอ้โห สนุกดีนะหมายถึงว่า กะว่าสั้นๆก็จะชั่วโมงแล้วนะ เออแต่เรามันอย่างที่บอกครับมันคือ
เออตอนช่วงเวลานั้นนะมันก็ทำ ทำให้เรามีความสุขแล้วช่วงนั้น
จริงฟุตบอลมันยัง มันยังไม่ได้ ไม่ได้ก้าวหน้าขนาดช่วงนี้
เนอะมันอยู่ในช่วงที่ มันมันมันดูไม่ไม่เรียกว่าไงอะ
ไม่ซับซ้อนมากนะผมว่า เออ ตอนนี้มันซับซ้อนฟุตบอลมันมัน
เออแท็กติกมันยุบยับมาก ใช่ตอนนั้นมันยังแบบ เป็นช่วงที่
เป็นฟุตบอลสมัยใหม่ในช่วงเริ่มต้นใช้คำนี้ดีกว่า เออ อืม
มันมันมันเปลี่ยนจากฟุตบอลคลาสสิกแล้วล่ะมันเริ่มมันเริ่มมี
แท็กติกมีเริ่มมีหลายอย่างเข้ามาแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้
ซับซ้อนจนที่เราแบบเข้าไม่ถึงขนาดนี้ ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเรารีแลกซ์ที่จะ ที่จะอยู่กับมัน
แล้วเราจำมันได้เยอะดีเทลมันเยอะมากแล้วก็มันคือความสนุกอะ
เราว่าแล้วก็ชุดแม้กระทั่งชุดถ้าจำไม่ผิดชุดของฟุตบอลยุคนั้น
มันก็ยังไม่ได้เป็นเสื้อผ้าแบบยุคเนี้ย อืม
เสื้อมันยังไม่ได้รัดรูปขนาดนั้นอะ จำได้ว่ามีมีแค่อิ
อิตาลีมั้งที่ใส่ชุดรัดรูปนอกนั้นก็ยังเป็น เสื้อแบบ อิตาลีน่า จะประมาณ
ประมาณหลังปีสองพันนะครับที่แบบชุดเริ่มเริ่มแบบรัดรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่านอกนั้นมันก็ยังเป็นเสื้อ โค้งๆอยู่เนาะมันจะโค้งๆอยู่คัปป้า คัปป้าทำให้
ใช่ใช่ เสื้อเหมือนจำได้แบบอย่างไมเคิลโอเว่นเสื้อจะแบบแขนจะ กองกองอะ โอ้
ใช่ใช่ เออมันยังเป็นยุคแบบอย่างนั้นอยู่
แล้วมันก็มีความคลาสสิกของมันนะ เออตลกดี เอออันนี้ก็ด้วยนะพี่
บอลโลกปีเก้าแปดผมผมลืมพูดอีกอีกเรื่องหนึ่งคือ
แต่แบบเสื้อเขาสีสันมากอะ เสื้อแบบเสื้อเม็กซิกันแท้อะ
เออแล้วก็อีกคนนึงคือคาเตมอกบังโก้ อ๋ออ่าคาเตมอกบังโก้
ที่เขาชอบหนีบบอลนะครับพี่ อ่าอ่าอ่าที่

เอาดีบบอลแล้วก็กระโดดอะ ลองไปเสิร์ชดู

เออเออยุค นั้นยุคนั้นมีเรื่องเพี้ยนๆเยอะนั่นแหละครับ
แปลกๆเยอะ เออ

จำโฮเซ่หลุยชิลาเวิร์ดได้ป่ะ อ่าขึ้น

ก็ฟุตบอลโลกเก้าแปดเหมือนกันนะชิลเวิร์ดอะ

อะไรเทือกนั้นอะ เออจำไม่

โดนโดนที่บ้านบังคับว่าต้องตื่นมาวิ่ง

แล้ววันไหนที่ตื่นแล้วฝนตกตอนเช้าอะ

แล้วมันก็จะ มี ช่วงประมาณหกโมงกว่า อ่า ถือว่าอือฮึ

มันจะมีบอลบอลโคปาอเมริกา

ก็ได้เลย ได้ดูได้ดู อ่าอ่าอ่า

คมกริบเลย คือยิงดีเลย

แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาจะ

ได้เป็นประธานาธิบดีอะไรสักอย่างอะ

หรือว่าแบบคนในประเทศเขาแบบเรียกร้องว่า
ให้ให้คนนี้เป็นประธานาธิบดี
คืออะไรอย่างนั้นอะ เคยอ่านข่าวเจออยู่เพี้ยนเพี้ยนดี อืม

เป็นโกที่แบบอะไรวะ

มีเป็นคนพูดถึงยิงฟรีคิก

นั่นแหละครับเป็นอีกหนึ่งสีสันของปีเก้าแปด อืม

นี่พูด เออจนลืมไปแล้วว่าแบบมันมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นอีกนะ

เชื่อได้เลยว่าได้อีกยาวอะของปี

แต่ว่าเชื่อ ว่าคน คนดูบอลยุค ยุคเราน่าจะจำอะไรได้เยอะกว่าอืม

นึกอะไรออกก็พิมพ์มาพิมพ์มาบอกกันได้

ก่อนมันจะไหลกันยืดยาวกว่านี้นะครับ

ได้ครับได้ได้ยังยังไม่เริ่มเขียนแต่ว่า พอจะสปอยได้ก็คือเป็นนักเตะที่ เพิ่งเลิกเล่นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
เป็นนักเตะที่แบบดังมากเก่ง แล้วก็เป็นตำนานแน่นอนของของทั้งสโมสรหนึ่งแล้วก็ของทีมชาติ
เก่งมากคนนี้ ชื่อดังแต่ว่า ต้องเลิกเล่นด้วยปัญหาบางอย่าง นะครับ ผมว่าก็คนน่าจะพอเดาออกก็แหละอืม

เพราะว่าเขาเพิ่งเลิกเล่นไม่เกินสามเดือน

พร้อมกัน เออ นะก็
เดี๋ยวสามสี่ค่อยไปสปอยช่วงสามสามแล้วกัน
อย่าเพิ่งสปอยตอน นี้เดี๋ยว อี พี หน้าไม่มีอะไรสปอยอืม

ยังไงก็ติดตามเราได้เหมือนเดิมเนาะบ่ายสองโมง ประมาณนี้
แล้วกันใครถนัดตรงไหนก็ไปฟังตรงนั้น
จะพุ่งตรงมาถึงเราได้เร็วที่สุด
เหมือนจะใกล้จะปกติแต่มันก็ไม่ปกติสักที

นะครับเรื่อง คงไม่ต้องขอขออพงขออภัยกันแล้ว
ทุกคนน่าจะชินชินไปกับเราแล้วเริ่ม
เรื่องเสียงที่อัดผ่านออนไลน์เนาะ
ผมว่าอัดสตูน้อยกว่าอัดออนไลน์ น้อยกว่าน้อยกว่าแน่นอน

ตอนนี้คือถ้าเกิดได้ยินได้ยินเสียงชัดเนี่ย
อาจจะรู้สึกแปลกใจแล้วก็ได้

ก็ยังไงทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วย

ไม่มีท่าทีจะ ขี้เกียจและ ลดละเลยสุด ยอดมาก
สุดยอดมากทำงานขยันมาก

แต่เราก็ยังยังรอดกันอยู่นะผมกับพี่บอยก็ยังไม่มีใคร

ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างเป็นคนมีบุญ

ไม่ค่อยมีฟุตบอล อาจจะรออีกสักแป๊บนึงเดือนหน้าก็จะกลับมาเตะกัน
นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่บี้กันอย่างเมามันของพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะ อ่า แล้วก็ แล้ว อ่า
แชมป์เปิดกว้างแล้ว
สนุกดูแล้วมันแล้วก็มาเจอกันเองด้วยค่อนข้างจะ ได้ลุ้นได้ลุ้น

เดี๋ยวโดนซ้ำให้ผ่านไปก่อนให้ผ่านไป เออให้ผ่านไป
เราค่อยเสียงดัง เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งเจิม
อย่าเพิ่งเจิมอย่าเพิ่ง เจิม อย่าเพิ่งเจิม อย่าเพิ่งเจิม

แห้วมานักตอนนักแล้วอะไรอย่างเงี้ย

แต่ปีนี้สนุกบอกเลยว่า หันไปดูจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มันมาก
มันเจอกันแบบโอ้โห สนุกปีนี้สนุกแชมเปี้ยนลีก
แล้วบอกเลยว่า ทีมที่น่ากลัวที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลอะ
รู้สึกเลยว่าแบบทีมอื่นมันยังมันยัง เปิดเปิดสู้กันได้อะ
เก็บทุกเม็ดอะ ทีมอย่างเงี้น่าหงุดหงิด
เนี่ยเป๊บจะรอดไม่รอดเนี่ยอืม โรคจิตครับ
ใช่น่ากลัวมากบอกเลยว่าโหมัน ยังไงก็มัน
ซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดเราผ่านลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบแล้ว
ดันมาเจอกันนี่กลัวนะบอกเลยว่าแบบ
กลัวกว่าทุกทีมที่อยู่ตอนนี้เลยอะ
ครับก็ติดตามกันไปช่วงนี้

มันแบบเกินไปพ่อเอ้ย
ครับ เราก็ไหลมาอีกแล้วเนี่ย
ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยพี่บอยเออ ใช่ใช่
น่าจะพอแค่นี้กันก่อนนะครับ ก็ ใช่ครับ
ยังไงก็ติดตามพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้ก็ลากันไปก่อน

Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที